เมื่อวานนี้แผงลอตเตอรี่กระบี่นี้ต้องใช้คำว่าสั่นสะเทือนวงการลอตเตอรี่กันเลยทีเดียวนะคะ

เลขนี่นี่ทะเบียนรถกไก่ชชิงแปดแปดแปดนะคะ
เลขสวยมากเลขนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ชาวกระบี่เขาไปกว้านซื้อกันนะฮะ
แล้วจะบอกว่าคนกระบี่ตาไวมากพอนายกลงพื้นที่ปุ๊บ เดี๋ยวนายก
ยังไม่ต้อนรับวิ่งไปหาลอตเตอรี่ก่อน วิ่งไป ซื้อยัง ยังนายกอยู่ตรงนี้ก่อนรอแป๊บหนึ่งวิ่งไปซื้อเลขแปดแปดแปดก่อน อ๋อเหรอฮะ ไม่รอ รับภารกิจนายกเลยเห รอ
แล้วปรากฏว่าบางคนก็ได้ไปแต่หลายคนก็ผิดหวังเหมือนกันนะคะ
เพราะเลขนี้ใช้คำเดียวเลยค่ะสั้นเกลี้ยง
เกลี้ยงแผงเกลี้ยงแผงเลยค่ะเกลี้ยงแผงเลย

บางคนก็บอกว่าได้พอได้อยู่พอได้อยู่
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยแปดแปดแปดมันหมดใช่ไหมไม่เป็นไร
เครื่องบินที่นายกรัฐมนตรีโดยสารมาได้

กไปเล่นเลขเครื่องบินเลย
หกศูนย์สอง ค่ะก็เกลี้ยงเหมือนกัน
บางคนก็บอกว่าเลขเครื่องบินหมดแล้วหกศูนย์สองโยกไปรถนำขบวนได้ไหม

ก็เอาเลขอะไรก็เอาหมดเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีลุงตู่นะคะ
เลขนำขบวนรถนำขบวนเกลี้ยงเหมือนกัน

ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นนะคะแต่ระวังลื่นถ้าสดจัด
กลัวจะเป็นอันหลังมากกว่าเราขยายเกินไปแล้ว

นครศรีธรรมราชเขาก็ไปหาซื้อเหมือนกัน

ไปถามหาที่วัดมหาธาตุ

ไม่มีแปดสามตัวเอาแปดแปดก็ได้วะ

ข้างหลังมันไม่มีแล้วเวลาซื้อนี่เขาซื้อข้างหลังเลขท้ายใช่ไหมคะ
แปดแปดแปด ชุดเลขท้ายไม่มี
โยกแปดแปดแปดมาอยู่ข้างหน้าได้ไหมได้
อะไรที่เกี่ยวกับแปดแปดแปดเอาหมดเลยนะคะ

เมื่อวานนี้เป็นวันของแม่ค้าลอตเตอรี่จริงเลยนะคะ
ส่วนที่ระนองใครลงพื้นที่คะพี่ใหญ่ใช่ไหม
รองนายกประวิตรกับท่านธรรมนัฐ ลุงป้อมกับท่านธรรมนัสลงพื้นที่ ฮะ
เลขรถอะไรอะ ทะเบียนรถอะค่ะ

เลขสวยนะ เลขสวย เลขนี้แหละค่ะ
กว้านเหมือนกันชาวบ้านไปกว้านหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าแปดแปดกับเก้าแปดหรือแปดเก้าเลขไหนจะเข้าวิน
พฤศจิกายนนี้นะคะ วันนี้แหละ
คุณผู้ชมวันนี้แหละค่ะเรามีมาให้แบบชนิดที่ว่าเป็นคอมโบเซตเลย
ค่อยๆไป ค่อยๆไปโค้งสุดท้ายแบบนี้กลัวจะแหกโค้งกัน นะคะ ใช่ครับ